สุดสัปดาห์แบบนี้มาเจอกับเราสองคนกับเรื่องราวดีสนุกสนานในวันนี้นะครับ

สัปดาห์นี้หลายคนก็อาจจะได้ออกไปพักผ่อนกันบ้าง

แต่ก็ยังคงอยู่ในช่วงของเทศกาลการถือศีลกินเจกันอยู่ด้วย
วันนี้ก็มีเรื่องราวสนุกมาฝากคุณผู้ชมมากมายนะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นอยากจะเชิญชวนให้ส่งไลน์มาคุยกันหน่อยวันนี้

ใครที่อยู่บ้านเปิดดูเราไทยรัฐทีวีแบบนี้
ส่งไลน์มาบอกกันหน่อยนะคะว่าคุณผู้ชมดูตลอดข่าวอยู่ที่จังหวัดอะไรแล้วอารมณ์ดีที่สุด
ดูอยู่จังหวัดไหนแล้วอารมณ์ดี

มีไหมที่ดูแล้วอารมณ์ดีที่สุด

จังหวัดประจวบดูละขำ
จังหวัดประจวบดูแล้วขำ

ถ้าอย่างนี้แล้วบุรีลำขำก็ได้มั้ง

อายุทยาขำอายุทขำพี่ขำอะไรอย่างนี้ พี่ขำ

พิจิตร พิจิตร

คือจังหวัดอะไรที่ดูแล้วอารมณ์ดี

เพื่อความสนุกสนานเพื่อความอร่อย
แล้วก็จริงแล้วมันเป็นสีสันด้วยนั่นเอง
แต่ว่างานเจที่จะพาไปทานอันนี้
เป็นเทศกาลเจแบบนานาชาติ

หน้าผานะคะอยู่ที่ตำบลปากน้ำโพ

ที่นี่เขาเปิดโรงทานอาหารเจค่ะ

หลากหลายเมนูอย่างที่เราคุ้นเคยกันแล้ว
นะคะยังมีอาหารเจนานาชนะ
นานาชนิดเรียกได้ว่าเป็นนานาชาติ
อีกหลากหลายชนิดเลยสามสิบเมนู
เพื่อที่จะให้ชาวไทยเชื้อสายจีน

ได้มากินอาหารที่มันมีความหลากหลาย

ในการปรุงเมนูต่างนั่นเอง
จากนี้ค่ะที่นี่เขายังมีการแบบ

ในแต่ละวันไม่ให้ซ้ำซากจำเจ
ก็คือเป็นการกินเจที่ไม่จำเจนั่นเอง

วิชเป็นแซนวิช ปักเอาไว้ด้วย
มีหลายชาติเลยเห็นไหมว่านานาชาติจริง

แล้วก็นี่คือขนมครกฮ่องกงนะคะ

แฮมชีสเจสปาเกตตี้เจอะไรอย่างนี้
หลากหลายเมนูค่ะก็เป็นที่สนใจจากชาวไทย

ใครสนใจสามารถเข้าร่วมรับประทานอาหารเจนานาชาติได้นะคะ
ที่สารเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผาตำบลปากน้ำโพ
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ยาวไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้เลย
ที่สำคัญคือโรงทานเขาให้บริการฟรี ฟรี
ฟรีค่ะซึ่งนอกจากจะได้รับประทานอาหารเจอร่อยแล้ว
ก็ยังมีกิจกรรมเป็นการสมทบทุน
เพื่อถ่ายชีวิตสัตว์ต่างจากโรงฆ่าสัตว์ด้วย
ก็ถือว่าถ้าเกิดว่ามาที่โรงทานแห่งนี้
ท้องอิ่มบุญไปพร้อมกันเลยนะคะ
เพราะว่าในช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้

งดเว้นจากการฆ่าสัตว์หรือว่าอบายมุกต่าง

ซึ่งเป็นบุญอันใหญ่หลวง มาก ใช่ อะ
คุณผู้ชมครับสายบุญกันต่อ

จังหวัดนครราชศรีมา

เชฟบะบะบะบะบะ

ไม่ใช่ เชฟบะอะไรไม่ต้องแข่ง

ไปดูว่าใครจะเป็นสุดยอดเชฟกระทะเจครับ
เหลือเวลาอีกห้านาที
ไม่ใช่เชฟกระทะเหล็กคนละรายการกัน

ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า

ใช่ เพราะว่าหลายฮา

กับศึกเชฟกระทะเจครับ

มูลนิธิหลักเสียงเสียงตึ้ง
สว่างเมตตาธรรมสถานอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ศึกครั้งนี้เขาจัดขึ้นเป็นปีที่สองแล้วนะ
ในการแข่งขันแต่ละทีมเนี่ยจะทำอาหารทีมละสามเมนูครับ

เป็นวัตถุดิบที่ทำมาจากอาหารเจล้วนแหละ
โดยจะต้องเป็นเมนูข้าวในนั้นเนี่ยหนึ่งเมนู

ใช่ทีมแต่ละทีมนะครับก็โชว์การทำอาหารอย่างสุดฝีมือ
ทำเสร็จแล้วแล้วก็เอามาให้คณะกรรมการชิมครับ

สุดยอดแล้วก็คณะกรรมการก็จะเป็นคนคัดเลือกผู้ชนะ
แข่งขันในรอบชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้เขาบอกว่าได้ไปแล้วนะสี่ทีม
ในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคม
จากนั้นจะคัดให้เหลือแค่สองทีมเท่านั้น
ทีมเท่านั้นไปวัดกันเลยในรอบชิงชนะเลิศนะครับ

ซึ่งทีมผู้ชนะเลิศเชฟกระทะเจนะครับ
ก็จะได้รับโล่รางวัลประกาศเกียรติคุณ
พร้อมกับเงินรางวัลไปครอบครองอีกด้วย
โอ้โหเป็นไงสุดยอดไหม
จริงการทำอาหารเจเนี่ยก็ไม่ได้ยาก
แต่ก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่าต้องมีขั้นตอน
ในการพิถีพิถันการปรุงมากมาย
เพราะว่าเครื่องปรุงบางอย่างก็ใช้ไม่ได้ถูกไหม

แล้วที่สำคัญรสชาติและความคิดสร้างสรรค
ก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยสำหรับการทำอาหารนะคะ

แต่ว่าไปคราวนี้ไปอิ่มท้องอิ่มบุญแล้ว

ไปที่นี่นะคุณเตรียมเงินไปแล้ว

ภายในตลาดบางลำพูอยู่เขตเทศบาลนครขอนแก่น
บรรยากาศเทศกาลกินเจของที่นี่คึกคักมาก

มีร้านอาหารเจเปิดขายกว่าสามสิบร้านนะคะ
มีทั้งอาหารคาวอาหารหวานแล้วก็เครื่องดื่ม
มีคุณภาพทั้งนั้นสะอาดอร่อยราคาไม่แพง

ก๋วยเตี๋ยวเจขาหมูเจก็มา

ขายในราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคุณ

แต่ถ้าเป็นถาดแบบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ลูกค้าก็แวะเวียนมาซื้อกันไม่ขาดสายเลยนะคะ
แต่ว่าต้องบอกว่าที่เห็นบรรยากาศคึกคักแบบนี้

เขามีการจัดโปรโมชั่นนะคะ
ก็คือกินอาหารเจแถม
ยังได้ลุ้นรางวัลลุ้นทองคำอีกด้วย
ลูกค้าที่เข้ามาซื้ออาหารเจครบหนึ่งร้อยบาท

ก็คือทองคำหนักหนึ่งสลึงสามรางวัลด้วยกัน
โดยทางตลาดจะจับรางวัลในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้แล้ว
นอกจากนี้นะคะทุกวันเขาก็จะมีการลุ้นจับรางวัลอื่นด้วยก่อนที่จะถึงรางวัลทอง
มีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างหม้อหุงข้าวกระทะอะไรต่างแบบนี้
ขณะที่ร้านขายอาหารเจเขาก็จะมีการออก
โปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอาหารในตอนเย็นของทุกวันด้วย
สุดยอดอิ่มท้องอิ่มใจอิ่มบุญแถมยังได้ลุ้นโชคลุ้นทอง
โอ้โหเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่อยากจะเชิญชวนให้ไปทานเจกันที่นี่
มีอาหารหลากหลายประเภทนานาชนิดให้เลือกสรรเลือกรับประทานกันค่ะ
มีเงินให้เรียกน้องมีทองให้เรียกพี่ถ้าอยากโดนเรียกก็พี่ก็ไปไล่
ไปเลยตลาดนี้แหละไปซื้อของไปกินเจได้บุญอิ่มท้องลุ้นโชคลุ้นทองกลับบ้าน
ลุ้นทองด้วยโอ้โหอะไรมันจะดีขนาดนั้น

เอาคุณผู้ชมยังส่งกันมาเยอะแยะนะครับเรื่องของจังหวัด
ดูตลอดข่าวสุดสัปดาห์ที่ไหนแล้วมันขำขำ

เหนือใต้ออกตกมากันหมดเลยส่งมาทักทายกันเยอะนะจ๊ะ
เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้านะส่วนช่วงนี้พักกันครู่เดียว
แล้วก็ที่เหลือจากนี้คุณผู้ชมจะได้ดูอะไรในตลอดข่าวสุดสัปดาห์
โอ้โหต้องบอกว่าสัปดาห์นี้วันนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยค่ะ
จะพาไปดูหนังสั้นของคุณครูท่านหนึ่ง
ได้แรงบันดาลใจในการทำเรื่องราวดี
มีต้นแบบมาจากในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้วเดี๋ยวจะพาไปพูดคุยแบบสดกับครูท่านนี้อีกด้วย
จะเป็นยังไงได้แรงบันดาลใจยังไงมาบ้างห้ามพลาดเลยค่ะ
สุดยอดความเห็งนี่มาขอพรใหญ่แล้วได้ตามนั้น
งานนี้จัดเต็มกับการแก้บนครับแสงสีเสียงมาเพียบ
แต่ว่าไปบนบานที่ไหนกับอะไรยังไงติดตามในช่วงหน้านะ
ธุค่ะต่อด้วยไปแกะรอยตะเคียนทองที่เพิ่งถูกค้นพบ
งานนี้โชคจะมาลาบจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปส่องกันแน่นอน
ปิดท้ายด้วยพิซซ่าเตาถ่านเครื่องนิ่นแน่นแป้งหอมกรอบอร่อยเคี้ยวดังกรุบกรับ

ถั่วต้วม ติดตามในช่วงหน้าครับ นี่ไง